ความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกหน่อยกันแล้วกัน

คือต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

หรือว่าลุงพลป้าแตนเองเนี่ย
เขาก็มีรายได้จากเรื่องของขายของออนไลน์

อย่างลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอะไรพวกนี้อีกใช่ไหมฮะ

สรรพากรก็เลยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งรายได้
เตรียมตัวเสียภาษีประจำปีกัน

นี่ที่มุกดาหารก็ฝนตกนะครับบ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะฮะ
ไปดูความเคลื่อนไหวต่างนะฮะบ้านกกอกวันนี้นะครับ

ลุงพลแห่งบ้านกกอกนะครับ
ไปถึงเนี่ยเห็นลุงพลเอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่นี่ฮะ
กำลังเนี่ยก่อปูนก่ออิดตรงนี้นะครับ
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่บอกว่าต้องมาก่อกำแพงที่หน้าบ้านกั้นน้ำหน่อย ค่ะ
ฝนมันมานี่ป้าแตนนะฮะพอฝนมาน้ำมันไหลมา คือตอนที่สร้างบ้านเสร็จอาจจะเป็นช่วงหน้าแล้ง อ่ายังไม่มีฝน เนี่ยวันนี้ฝนมาได้เห็นเลยว่าเออมันไหลมาทางไหนบ้างนะฮะก็เลยต้องมาก่อหน่อยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามหน่อยนะฮะหลายประเด็นนะครับที่ไปพูดคุยด้วยอย่างเช่นเอ๊ะมีคนหาว่าลุงพลร้อนตัวหรือเปล่าอืม ค่ะ นะให้ทนายตั้มพาไปยื่นขอความเป็นธรรมกับศาลจังหวัดมุกดาหาร ขอให้ไต่สวนพยานก่อนก่อนจะออกหมายจับใครในคดีน้องชม
อืมอ่ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
หรือยัง นี่ฮะลุงพลป้าแตนวันนี้ก็ดูท่าทีผ่อนคลายกว่าวันอื่นๆนะครับ คือลุงพลเนี่ยบอกว่าไม่ได้ร้อนตัวอะไรนะครับ แล้วก็
ไม่ได้ให้ราคากับใครที่มาให้ข่าวรายวันในเรื่องคดีน้องชมพู่
ด้วยอย่างบุคคลที่หมายถึงพวกเทวดานางฟ้าอะไรพวกนี้ฮะ จะมี
ใครพูดถึงอะไรยังไงก็ไม่รู้ล่ะส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขา
ยืนยันว่าเขาคือลุงพล คือคนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ ที่นายสิทธาเบี้ย
บังเกิดหรือว่าทนายตั้มจะรับทำคดีน้องชมพู่ให้กับตัวหรือไม่เนี่ยนะฮะ
ทางลุงพลเนี่ยบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เพราะทนายตั้มบอกว่ายังเหลือเงื่อนไขข้อสุดท้าย
คือต้องได้คุยกับพยานในคดีก่อน ส่วนที่ตำรวจปราบปรามการกระทำผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมขอโอนคดีรุกป่า
คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามคือไม้มะค่าแต้ของลุงพลเนี่ยนะฮะ
ลุงพลบอกว่าก็เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่จะโอนคดีไม่โอนคดี
คือส่วนตัวก็เห็นว่าเหตุมันเกิดที่ไหนก็ให้ที่นั่นทำคดีก็ได้
คือตอนนี้เชื่อว่าที่ไปแจ้งความกันไว้แล้วสพกกตูมมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
สพกกตูมเขาก็น่าจะทำคดีได้นะ ไม่ต้องโอนไปให้กับตำรวจปราบปราม การกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ก็ได้
อัจฉริยะเนี่ยเขาเปลี่ยนเหมือนเหมือนเขาพูดว่าจากที่เขาเคยออกมาพูดใหญ่โตว่าวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยจะมีการจับแน่เทวดานางฟ้า หรืออะไรเกี่ยวกับคดีนี้แล้วอยู่
ดีๆ เมื่อวานวันก่อนเขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าใครจะจับใคร แค่ใช้จิตวิทยาหลอกให้คนร้อนรน โอ้แกแกเป็นจิตวิทยาเหรอ ลุงลุงจะให้ป้าพูดหรือจะให้ลุงพูด จ้า อันนี้ป้าก็ไม่แน่ใจนะขนาดตัวเขายังไม่แน่ใจเลยเราจะถามเรา ป้าเลย เออป้ามองว่ายังไง
เราก็ไม่รู้อะนะต้องไปถามเขาตัวเขาเองว่าที่เขาพูดออกมาเขามั่นใจอะไรแค่ไหนถึงจะพูดออกมา อืมแล้วมองแล้วที่เขาบอกว่าใช้จิตวิทยาแล้วบางคนร้อนรนให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ป้าร้อนรน
ไหมป้ากับลุงว่าใครร้อนลน ว่าจิตเขาหรือเปล่า

มันก็แล้วแต่เขาแล้วเขาเป็น

กระแสที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันทำ

คือพอเขาพูดแล้วมันมุ่งเป้ามาเหมือน
มาที่ลุงกับป้าเราจะมีการ
ฟ้องร้องหรือมีการดำเนินคดี

มีพฤติกรรมคล้ายแบบนี้มาก่อนใช่ไหมลุง

คุณอาชียะไม่ได้ไม่ได้มุ่งเป้ามาลุงกับป้า

มุ่งเป้าไปเทวดานางฟ้า

ผมเป็นลุงพล
คนรู้ว่าเป็นลุงพล
ไม่ใช่เทวดานางฟ้า ให้มันเที่ยวไหนอะลุงเนี่ย
แกบอกว่ารอยังให้คำตอบไม่ได้

จะรับไม่รับหรือยังไงให้เวลาอีกนานไหมคะ
ก็ดูไลฟ์ทนายตั้มอยู่นะทนายตั้มไลฟ์สดได้แล้ว

ก็ขอทนายตั้มบอกให้ลุงปิดวาจาก่อน

บอกก็บอกอีกข้อหนึ่งไม่ใช่เหรออันไหน เงื่อนไขเงื่อนไขที่สามครับ เอออีกข้อหนึ่งไม่รู้อะไร แล้ว
คือคือในฐานะลูกความอะเราเราแบบร้อนลนแบบ

อยาก ไม่ร้อนครับ อยากให้แกรับหรือไม่รับ
ลุงก็ยังไม่ได้มีคดีอะไรครับมีแต่คดีอย่างอื่น
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบเร่งรีบแกก็ปล่อยให้แกทำตามขั้นตอนไป

ครับ ตอนนี้ก็คือสบายสบายคือเหมือนเหมือนลุงกับป้าดูผ่อนคลายมากกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

แต่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับที่อัจฉริยะบอกว่าที่ที่พูดที่พูดให้ร้อนลนใช่ไหม
ผมไม่ได้ให้ฆ่าเขาขนาดนั้นครับ อืมค่ะ
คุณอาชียะก็ต้องเป็นคุณอาชียะเหมือนเดิม
เขาไปพูดให้นางฟ้าเทวดาไม่ได้พูดให้ลุงพล

ให้ภาพและเสียงมันเล่าเรื่องกันแล้วกัน
ท่านผู้ชมครับช่วงสายวันนี้เจ้าหน้าที่จาก
สรรพากรจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่บ้านกกอกนะครับ
ก็มาโดยนายประสิทธิ์นาตาแสงนักวิชาการสรรพากรชำนาญการพิเศษ
มาบ้านกกอกก็แวะไปหลายบ้านนะครับ
มาให้ข้อมูลเรื่องการชำระภาษีเงินได้ประจำปี สองพัน
ที่เราคนไทยทุกคนที่มีรายได้ก็ต้องยื่นแบบแสดงภาษีเนี่ยในต้นปีนี้ปี หกสี่
ปกติทุกปีจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีนี้เลื่อนให้นะฮะ
ไปถึงมิถุนายนนะ นะฮะก็เนื่องจากสภาพเรื่องของโควิดอะไรด้วยนะครับ
อันนี้บ้านลุงพลนะฮะดูบ้านลุงพลก่อนกันแล้วกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาชี้แจงที่บ้านลุงพลเนี่ยเจอลุงพลเจอป้าแตนนะครับ
ความจริงไปหลายบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไล่กันไปนะฮะ
ทางสรรพากรเนี่ยมาที่บ้านลุงพลเป็นบ้านแรกนะครับ
มาสอบถามเรื่องรายรับรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของลุงพลและป้าแตน นะ
แล้วก็แนะนำเรื่องการยื่นแบบการชำระภาษีซึ่งต้องทำนะฮะ
คือปกติก็ทำได้เลยนี่แหละภายในสามสิบเอ็ดมีนาคม
แต่ปีนี้เขายืดให้ช้าสุดต้องภายในสิ้นเดือนมิถุนายนปี
ก็เลื่อนไปถึง สามสิบมิถุนา

ซึ่งตอนนี้นาแตก็มีอาชีพขายปลาแห้งขายปลาส้มด้วย

ไม่ใช่ไอ้เจ้าปลาส้มสุนัขคู่ใจของน้องชมพู่
นี่ครับทุกผู้ชมครับบ้านนาแตนะฮะ
เป็นรายได้เสริมจากการทำฟาร์มหนูนาด้วย
ณแตก็พาเจ้าหน้าที่ไปดูพวกสต๊อกสินค้านะครับ
ซึ่งก็เป็นอีกอาชีพที่หาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ณแตอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณตาชาญกับคุณยายสมควรนะฮะ

หลังจากนั้นก็ไปต่อนะฮะไปที่ด้านใน
เข้าซอยจากบ้านตาชาญกับ คุณยายสมควรเนี่ยจะอยู่ปากซอย

ก็จะถึงบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
บ้านนางสาวิตรีวงศรีชากับนายอนามัยวงศรีชานะครับ
ก็ใกล้ก็เป็นบ้านน้าตายด้วยนะฮะน้าตายลุงเสริมนะฮะ
คือตอนนี้แม่น้องชมพู่เองก็มีอาชีพก็คือการไลฟ์ขายของนะฮะ
ทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ มีพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้า
สินคงสินค้านะครับผ้าต่างนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เจอกับคุณพ่อน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ส่วนคุณแม่เนี่ยไปรับผ้าที่ตลาดนะครับ
ก็เลยได้คุยกับพ่อให้ข้อมูลกับพ่อนะครับ
ก็สามพวกต้นทุนกำไรการขายสินค้านะครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่ข้อมูลส่วนใหญ่จะอยู่ที่แม่น้องชมพู่
คุณแม่ไปซื้อผ้าพอดีนะครับไปรับผ้าที่ตลาดนะครับ
ก็เลยต้องมาสอบถามกันอีกรอบนะฮะ

ก็เลยโทรไปหาโทรไปคุยกับแม่น้องชมพู่นะครับ
เกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นเอกสารต่างเพื่อแสดงภาษี

เนี่ยยังไงก็ถ้าสะดวกวันไหนเนี่ยโทรนัดเจ้าหน้าที่อีกทีนึงก็ได้
ถ้าให้ดีก็ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับจะได้แนะนำเรื่องการยื่นแบบกันนะครับ
เจ้าหน้าที่สรรพากรวันนี้มาอธิบายชาวบ้านกกอกให้เข้าใจ

ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องราวคดีของน้องชมพู่
ชาวบ้านอาชีพส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกร
แต่พอมีคดีของน้องชมพู่มีคนมาที่บ้านกอกเยอะ
หลายคนก็ขายสินค้า เป็นยูทูบเบอร์ก็มี
ขายของออนไลน์ก็มีรายได้เข้ามานะฮะ
บางคนก็เปิดหน้าร้านขายของก็มีนะครับหน้าบ้านลุงพลนี่ก็เยอะ
ทุกคนเนี่ยยังไงก็มีหน้าที่ต้องชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ
ถ้ามีเงินเข้าออกในบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับอย่างขายของออนไลน์
แม้ว่าการเสียภาษีออนไลน์จะยังไม่ได้มีการเสียภาษี
อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมแต่เขายึดหลักเรื่องของเงินเข้าออก
ในบัญชีธนาคาร ถ้าท่านมีเงินเข้าออกในบัญชีธนาคาร
ครั้งต่อปี หรือ สี่ร้อย ครั้งต่อปีก็แล้วแต่นะฮะ
แล้วมียอดเงินเนี่ยรวมสองล้านบาท นะฮะ มีหน้าที่ต้องยื่น แบบภาษี
กับสรรพากรด้วยนะครับทุกผู้ชมครับจะยื่นออนไลน์ก็ได้
ไปยื่นด้วยตัวเองก็ได้นะครับเขาก็มีหลายช่องทาง

เกรงว่าเดี๋ยวชาวบ้านที่บ้านกอกอาจจะไม่ทราบ
อืม เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบได้ว่าคุณมีบัญชีธนาคารกี่บัญชีใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้าคุณโอนผ่านเข้าผ่านออกกี่ครั้งกี่ครั้ง

ก็ถือเป็นการไปให้ข้อมูลทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายภาษีนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องหลักก็คือเรื่องคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
คือตำรวจเนี่ยได้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
ได้มีการนำพยานบางส่วนไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีใครที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจในฐานะพยานบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปบางส่วน
วันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของพระอธิการบุญมาศรีละเตโช
ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกหรือพระอาจารย์บุญมาค่ะ
ท่านถือเป็นอีกหนึ่งพยานสำคัญในคดีนี้นะคะ
ท่านเล่าให้ฟังว่าพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
สิ่งที่พนักงานสอบสวนถามแบบเน้นถามนะคะ
คือเรื่องเวลาที่เจอกับลุงพล

เพราะตอนที่ลุงพลขึ้นมารับครูบารัฐ
ก็มีพระบุญมา มียายดอน
แต่เวลาเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ
แต่ที่แน่คือหลังเก้าโมงเช้าอะ
แต่ถ้าจะให้บอกเป๊ะว่ากี่นาทีเนี่ยไม่มั่นใจ
แต่แน่ก็คือตอบตำรวจไปว่าหลังเก้าโมงแน่
พระบุญมาบอกว่าเชื่อว่าตำรวจคงมาสอบปากคำอีกหลายครั้งแล้วค่ะ
เพราะได้ถามตำรวจไปด้วยว่าถ้าคดีมันไม่จบแล้วจะยังไงเนี่ย
ตำรวจก็ตอบท่านไปว่าก็จะเก็บหลักฐานไปเรื่อย
กว่าจะได้ตัวคนร้ายนะคะ
กับเวลาเวลาเราก็ไม่ไม่แน่นอนแน่นอนคือฉันข้าวเสร็จสามโมงเท่านั้นนะเก้าโมงมันถึงว่า ฉันข้าวเสร็จลงไปคุยกับโยมที่โรงครัว แต่ว่าที่ตะพลขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ดูเวลาแต่กูบรัตว่าสิบโมงวะ
ไอ้คุณบรัฐพูดเขาดูนาฬิกาพ่อจะลงไปที่โรงครัวเมื่อท่าน
เห็นท่านก็พูดนั่นแหละเพราะท่านเตรียมของรอเลยเตรียมบริขารรอ เตรียมบริขารรออยู่ที่ที่ศาลานี่นะอยู่ที่

ว่าถ้าคดีมันไม่จบจะว่ายังไงก็

ทีมข่าวก็ได้สอบถามพระบุญมานะคะถึงกรณีที่ลุงพลเคยมาคุย
และให้พระบุญมาเปลี่ยนเวลาที่ให้การกับตำรวจพระบุญมาบอกว่า
ไม่รู้เจตนาที่แน่ชัดค่ะ
แต่คงอยากให้บอกตำรวจว่าเจอกับท่านอีกเวลาหนึ่ง
ซึ่งพระบุญมาก็ยืนยันไปว่าก็เวลาเดิม
เห็นยังไงก็พูดตามนั้นนะคะ
ตอนนั้นยังไม่ถึงสิบโมงแน่

มีรายงานว่าไม่ใช่แค่พระอาจารย์บุญมาเท่านั้นนะคะที่สอบปากคำเพิ่ม
ตำรวจชุดคลี่คลายคดียังไปสอบปากคำพระครูบารัฐที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ
เพื่อนำมาเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดีเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาของลุงพลนะคะ ครับ
ส่วนพ่อแบมค่ะพ่อแบมเป็นอีกคนนึงที่ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญ
แบมบอกว่าตำรวจมาให้เซ็นเอกสาร ให้ปากคำในฐานะพยาน
แล้วก็ได้ยืนยันเหตุการณ์อีกครั้งนะคะว่าเจอลุงพลช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่บริเวณสวนยางและป่าไผ่สุดเขตสวนยางอะค่ะ
ได้คุยกับลุงพลได้ถามถ่ายกันปกติ
ก็ยอมรับว่าช่วงหนึ่งลุงพลได้ถามว่า
วันนี้ไปทำงานตรงไหนไปตรงไหนมาบ้าง
ไม่ได้ไปไล่เหรออันนี้คือสิ่งที่ลุงพลถามพ่อแบม
ตอนนั้นเนี่ยพ่อแบมบอกว่ายังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายไป
เวลาประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
พ่อของน้องชมพู่ขับรถมาบอกว่าน้องชมพู่หาย
แบมยอมรับค่ะว่าแปลกใจ
ทำไมเพื่อนบ้านเจอกันต้องเป็นจุดสนใจของตำรวจ
ถูกสอบปากคำหลายครั้งมากนะคะ
ทั้งที่ข้อมูลที่ให้ไปไม่ได้บอกว่าใครเอาน้องชมพู่ไป

อยากให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงให้ได้
ใครไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปร้อนตัว

แต่ใครที่ทำเนี่ยพ่อแบมบอกว่าไม่รอดนะคะ
ทางที่ดีมอบตัวจะดีกว่าหนักจะได้เป็นเบา
ก็คล้ายกันแต่ว่าจะเน้นแล้วก็สอบถามข้อมูล
แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วก็มีให้ลงนาม ครับ ก็เป็นอ่ากำ

ครับ คำที่เราให้การไปอย่างนี้เนาะ
ครับก็มาสอบถามแล้วก็ วันนี้ก็ ให้มาเซ็นลงนามว่า เป็นอะไรยังไงครับ

ก็ประมาณเก้าโมงกว่า
ก็โมงยี่สิบถึงสี่สิบอะไรประมาณนี้
ที่จะโอมเนาะ
ครับพ่อน้องชมพู่ก็ประมาณเก้าโมงห้าสิบถึงสิบโมงเลยครับ
อืมแต่เจอเจอทีหลังแน่นอน

พอโอมเขาถามว่าพอแบมได้ไปตรงนู้นไหมแล้วเห็นอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนั้นวันไหน

ถ้าจำไม่ผิดก็วันนั้นคงจะเป็นวันนั้นนะครับ

เขาถามเราว่ายังไงนะ
ถามว่าเออไปทำอะไรมาอย่างนี้ครับ

ผมก็บอกเขาว่าไปทำงานตรงนั้นมา

ก็สบายใจขึ้นครับ
แต่ว่าขอให้เป็นจับโจรผู้ร้ายตัวจริงนะครับ
ใครไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปตกใจครับ

ครับแต่ถ้าคนทำผมคิดว่าคงไม่รอดหรอกครับ

ครับจะได้เป็นเบาหนักเป็นเบา

คือถ้าเราดูช่วงเวลาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม

มันก็จะมีช่วงเวลาเก้าโมง

โมงเก้าโมงเนี่ยที่ไปอยู่หลายจุดหลายที่นะครับ
ซึ่งตรงนี้ข้อมูลต่างเนี่ยตำรวจก็กำลังไล่อยู่นะฮะ
ไม่ได้หมายความว่าใครจะเป็นผู้ต้องสัยผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยนะ

แต่ทีนี้เรื่องที่เจอที่สวนยางพาราเนี่ย
มีเพจเฟซบุ๊กอย่าหาธรรมมินิ

ได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
สวนยางไม่ได้จ้างนายชัยพวย
อันนี้เขาใช้ชื่อคำนี้ไม่รู้หมายถึงใครนะ ค่ะ
บอกว่าไม่ได้จ้างไปกรีดยางมาสามปีแล้ว
แต่อยู่ดีวันเด็กหาย
ก็คงหมายถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ชมพู่หายตัว

ถ้าทีมข่าวอยากรู้ก็ไปตามหาคนชื่อ
ฮหมอฮอนกฮูกที่เป็นเจ้าของที่ก็แล้วกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปคุยกับ

หมอหงคือนายธีรพงศ์เชื้อคนแข็ง
เจ้าของสวนยางพาราที่มีเนื้อที่ประมาณแปดไร่

สวนยางที่มีชายปริศนาเสื้อส้ม
วิ่งไปวิ่งมาหรือว่ามีใครไปเจอใครกรีดยางอะไรอยู่
นี่แหละหมอหงเนี่ยบอกว่าอ๋อที่เพจเขาโพสต์
หมายถึงผมนี่แหละหมายถึงหมอฮงนี่แหละ
ไม่ต้องไปตีคงตีความอะไรหรอกไม่ต้องปิดบังหรอกนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเล่าความจริงให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังเลยก็แล้วกัน
ว่าตกลงเนี่ยที่เขาบอกว่าแหม ลุงพลไม่ได้กรีดยางหรือใครไม่ได้กรีดยางอะไรก็แล้วแต่มาสามปีแล้วอยู่ดีๆวันเด็กหายมากรีดยางยังไงเนี่ย
ยอมรับว่าได้ว่าจ้างลุงพลให้มากรีดยางจริง
หงบอกนะครับจ้างกันไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนสองห้าหกสามนะฮะ

โดยได้คุยกับป้าแตนและลุงพลตกลงกันว่า เดี๋ยวแบ่งรายได้กันจากการ ขายยางเนี่ยคือสี่สิบ
ลุงพลเนี่ยเอาไปร้อยละสี่สิบส่วนหมอหงในฐานะเจ้าของสวนยางเนี่ยได้หกสิบร้อยละหกสิบ
ลุงพลไม่ได้ตอบรับในทีแรกนะบอกว่าไปรับงานเจ้าอื่นมาแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมาบอกว่าเดี๋ยวทำให้ก็ได้แต่ว่างเมื่อไหร่จะมาทำก็เลยไม่ได้ตามเรื่องกันอีกและยอมรับด้วยว่าไม่รู้ด้วยว่าลุงพลเนี่ยเขาจะเริ่มเมื่อไหร่เพราะเขาบอกว่างเมื่อไหร่จะมาทำก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลุงพล
พอเกิดเรื่องน้องชมพู่หายขึ้นสิบเอ็ดพฤษภาคม ถึงมาถามลุงพลว่าเออตกลงไปเริ่มกรีดยางหรือยัง ลุงพลเนี่ยบอกว่าก็ไปเปิดหน้ายางแล้วเริ่มกรีดไปแล้ว สามสี่ มีด มีดก็คือครั้ง สามสี่ ครั้งเป็นการเปิดหน้ายางนะซึ่งสามารถไปกรีดตอนไหนก็ได้กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้แล้วแต่ความสะดวก
ผมผมก็ เสยเลยนะจนมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนี่แหละ อ่าก็

ใช่ค่ะเรื่องของบ้านกกอกก็ขอแค่เนื้อเนื้อเน้นเพียงเท่านี้นะคะ